ท่านผู้ชมครับเราตามหาลูกสาวของคุณตาท่านนี้เจอแล้วนะฮะ
เชื่อว่าท่านน่าจะเห็นภาพในสังคมออนไลน์กันอยู่พอสมควร

เนี่ยคุณตาแกไปนอนอยู่ริมถนนข้างทางใกล้สำนักสงฆ์
เพราะมารู้ว่าเอ้าแกติดโควิด

แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยพามาส่งที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
อยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
แล้วก็บอกกับพระที่วัดบอกว่าพ่อเขาอยากมาอยู่ที่นี่

ลุงแกก็อยู่คุณตาแกก็อยู่อายุแปดสิบกว่าแล้วอยู่ไป
อยู่ไปปรากฏว่าอาการไม่ดีป่วยหนักสุดท้ายเนี่ยไปล้มฟุบอยู่ตรงนี้

ก็เลยมีคำถามว่าลูกสาวเนี่ยรู้ว่าพ่อติดโควิด

นี่นะฮะเราตามเจอลูกสาวแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอฟังนะครับว่าลูกสาวเขาว่ายังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณตาท่านนี้อายุแปดสิบปีนะครับ
นอนฟุบอยู่ที่ข้างทางที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องมารับตัวไปนะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาแชร์กันเนี่ย
บอกว่าตาเนี่ยถูกลูกสาวกับลูกเขยพามาปล่อยทิ้งที่
ที่วัดอย่างนี้เลยเหรอ พระเขาก็เดือดร้อนไปด้วยต้องกักตรงกัก
ตัวกันหมดสำนักสงฆ์แห่งนี้คือสำนักสงฆ์สวนธรรมสวัสดีติด
สโรนะครับอยู่ที่ตำบลหนองว่าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชศรีมา ตรง
นี้ครับท่านผู้ชมครับ เราไปคุยกับเจ้าสำนักสงฆ์สวน
ธรรมสวัสดีนะครับก็คือพระสิทธิชัยติดสโร ท่านอายุห้าสิบเอ็ดปีนิติ
ไปคุยด้วยนะฮะคือหลวงพ่อท่านบอกว่าคุณตาที่เห็นในภาพ
เนี่ยก็คือตาเริ่มอายุแปดสิบปีเป็นคนอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเป็น
คนบ้านเดียวกับหลวงพ่อนี่แหละเมื่อก่อนหลวงพ่อก็เป็นคน
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะก่อนจะมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่นคร
ราชศรีมา ตาเริ่มเนี่ยเมื่อยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาลูกสาวกับ
สามีของลูกสาวก็คือลูกเขยแกเนี่ยขับรถพาแกมาส่งที่
สำนักสงฆ์ นะ คือตาเริ่มเนี่ยรู้จักกับหลวงพ่ออยู่แล้ว นะลูกสาว
เนี่ยบอกว่าพ่อเนี่ยบอกว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่เพราะพ่อเคย
บวชที่นี่ ลูกสาวบอกกับทางวัดทางสำนักสงฆ์เนี่ยแค่ว่า หนู
ฝากพ่อไว้หน่อยนะ ทางหลวงพ่อท่านก็คิดว่าเออก็คงไม่มีปัญหา
อะไรก็รับคุณตาไว้ ลูกสาวกับลูกเขยเขาก็ขับรถออกจากสำนัก
สงฆ์ไป ทีนี้พออยู่มาอยู่มาเนี่ยมาอยู่ตั้งแต่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะ

คือยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ย
แกเดินออกไปซื้อของนะก็คือเมื่อวานนี้นะมายี่สิบห้าช่วงค่ำเนี่ยเริ่ม
ท้องเสียก่อนคือถ่ายราดเลยนะจนแบบโอ้โหพระต้องไปตักน้ำเนี่ยมา
เดินออกไปแล้วก็ล้มเลยล้มอยู่ที่ริมถนน พระเห็นก็ไปดูกันนะ
แต่ทีนี้ก็เริ่มเอกใจแล้วว่าเอ๊ะแกไม่สบงไม่สบายมีท้องเสียดูท่าทาง
ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เรียกรถพยาบาลมาไปส่งโรงพยาบาล

ผลออกมาเอ้าติดโควิด
ก็เลยย้อนกลับไปว่าเอาแล้ววันนั้นยี่สิบห้ากรกฎาคม
ลูกสาวพามาส่งค่ะบอกทางวัดว่าพ่ออยากมาอยู่ที่นี่
เอ๊ะ หรือว่าพ่อติดโควิดไม่พาพ่อไปรักษาแล้วพามาทิ้งที่วัดหรือเปล่า
กลายเป็นว่าสำนักสงฆ์นี่โอ้โหก็ต้องมานั่งกักตัวกันหมดเลย

ซึ่งหลวงพ่อท่านบอกว่าพยายามติดต่อลูกสาวของคุณตาเริ่ม
แต่ไม่สามารถติดต่อได้ครับ
จะมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อจะมาอยู่กับท่านอีท
ออกมาก็มาที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา

คือเขาตั้งใจมาที่นี่หรือว่าลูกเขาเอามาปล่อยไว้ที่นี่ครับ
เขาตั้งใจนะแต่ว่าลูกเขาก็มีเป็นมือที่ออกนะ อะไรนะครับ มันมีที่ออก ไม่มีที่ไป อืมคิดถึงเรา
เพราะว่าเราก็เป็นบ้านเดียวกันเนอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันใช่ไหมล่ะ
เอาไปมามั่วไปเลยอะ มั่วยังไงครับ กางเกงปุ่นถ่ายลาดมุ่นลาดนี่มันเราไปล้างเอา
อ้าวไม่ใช่แล้วแบบนี้ ก็บอกผู้ใหญ่บ้านนะ นี่มันก็ไม่สมควรทำกับพ่ออย่างนี้นะ
ครับ เหมือนอากตันยูนี่ พ่อตัวเองป่วยเรามาส่งใส่เรานี่
เราก็ไม่รู้ว่าป่วยนะมันรู้ว่ากฎหมายกฎหมายอะไรนะ
แต่ว่าติได้คุยกับลูกสาวของคุณตาเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
ลูกสาวคุณตาเริ่มว่ายังไงนะครับแต่ฟังผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่ทองสุกนะฮะผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงในพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งจากพระที่สำนักสงฆ์บอกมีคนมาจากต่างจังหวัด
แล้วก็เอาพ่อเนี่ยมาฝากไว้ที่สำนักสงฆ์จนกระทั่ง แกป่วยนะ
เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปรักษาแต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนพบว่าป่วยโควิดด้วยนะฮะ
คนที่นำมาทิ้งเอาไว้เนี่ย ถ้าฟังจากพระที่วัดคงเป็นลูกสาวของตาแกจริง
แต่ทีนี้มันก็ผิดขั้นตอนไปหมด ผู้ใหญ่บอกคือคนจากพื้นที่อื่นเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ค่ะ
ก่อนอื่นคุณต้องแจ้งผู้นำชุมชนก่อนต้องแจ้งอสมก่อน
เขาจะได้มาตรวจโควิดนะมากักตัวมาให้อยู่ในพื้นที่ที่ต้องกั้นบริเวณ
นี่ไม่บอกทีนี้ไม่บอกก็ยุ่งเลยฮะตาแกมาล้มอยู่กลางถนนมาช่วยกัน
เอ้ามาอยู่กับพระตั้งสองสามวันเอามาติดโควิด
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพยายามติดต่อทางญาติของคุณตาแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้อยากจะทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเอาพ่อเนี่ย
ซึ่งป่วยโควิดเนี่ยแล้วรู้หรือเปล่าว่าพ่อป่วยโควิดเนี่ย
เอามาทิ้งไว้ในสำนักสงฆ์มาทิ้งไว้ในพื้นที่ชุมชนอื่นแบบนี้ เป็นลูกที่มี
นี่ก็เบื้องภาพเราก็น่าสมเพชเนาะครับเนาะเออฝากลูกๆกับหลานไว้แน่หรือญาติพี่น้อง ถ้ามีหยังให้โทรหากันครับบ่แม่นว่าที่เอามาทิ้งไว้ คุณผู้ชมคะทีมข่าวก็เลยลองไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดแถวๆนั้นแถวๆชุมชนแถวนั้นน่ะนะคะ
ไปเจอนางพิกุลราชตีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านในหมู่บ้านหนองแวงก็พาทีมข่าวไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมอะค่ะนี่นะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีมีรถคันนี้ สีดำนะคะ
มาจอดหน้าร้าน แล้วมีผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวลงมาจากรถ
นี่ค่ะ รถคันนี้แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ไปถามที่สำนักสงฆ์
แต่ท่าทางเหมือนกับค่อนข้างจะรีบร้อนนี่นะคะ
สามีของนางพิกูลก็ไปบอกทางสำนักสงฆ์เห็นไหมคะเธอเดินลงมาแบบนี้
เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้พอลงมาปุ๊บเข้าไปคุยกับทางสำนักสงฆ์
แล้วก็กลับขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไป
ตอนแรกที่ดูภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะไปทำบุญ
ในวันเข้าพรรษา แต่นางพิกุลเจ้าของร้านที่มีกล้องวงจรปิด
มีภาพภาพเนี้ยเธอบอกว่าอ้าว พอมารู้ข่าว ว่ามีลูกสาว
พาพ่ออายุแปดสิบกว่าติดโควิดสิบเก้าไปทิ้งไว้ที่สำนักสงฆ์
นางพิกุลก็เลยบอกว่าสงสัยผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยอะ
เพราะวันนั้นน่ะไม่มีใครนะไม่มีใครแล้วที่จะมาถามทางที่จะมาอะไร
ก็เลยสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่เอาพ่อไปทิ้งเอาไว้
เธอก็เลยบอกว่าถ้าทำแบบนั้นจริงเนี่ยนะอยากจะถามเหลือเกินว่า
เป็นลูกเนี่ยทำกับพ่อแบบนี้ได้ยังไงทำไมไม่พาพ่อไปรักษา
แล้วถ้าพ่อติดโควิดสิบเก้าแล้วไปทิ้งเอาไว้สำนักสงฆ์แล้วตัวเองไปเลยเนี่ย
แล้วพ่อเนี่ยโอ้โหออกมานอนอยู่ข้างทางแบบนี้

ว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้ากันด้วยอะ
ก็เขารีบอยู่นะแม่ก็นั่งดูอยู่
ครับเขาเข้ามาถามว่ายังไงครับแม่
เขาก็มาถามว่าทางไปวัดป่าสวัสดีเนี่ยไปทางไหนเขามาตั้งนานแล้วเขาลืม
ใครก็พูดคำเดียวกันว่าเอามาปล่อยทำไมแล้วมันใจหดหู
บางคนก็นึกถึงใบลูกตัวเองนู่นเราจะโดนปล่อยไหมอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่สมัยนี้เขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเนอะ
ก็ช่วยกันอยู่แล้วถ้าถ้าพูดถึงอะถ้าว่าไม่ใช่ปล่อยอะเนอะ
ทำไมไม่ไม่กลับมาดูแล ถ้าสมมุติว่าไม่มีที่ไปก็อยู่กับแกด้วย
ดูแลด้วยอย่างนี้ จะไม่เรียกว่าปล่อยเนอะ ถ้า
ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเอามาทิ้งเลยแหละ ให้คนอื่นก็เดือดร้อน
และคนที่ไปช่วยอีกก็ห่วงเขาก็มีครอบครัว
ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวก็หาว่าใจดำ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ประกาศบอกไม่ให้หลวงพ่อออกมาบินทบาท
ไม่ให้คนไปวัด หมดเลย กระทบไปกันหมดเลย โอ้โห เรื่องนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริงๆ ทั้งในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะลองฟังตัวลูกสาวดู
ดีไหมทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ลูกสาวนะคะเพื่อไปสอบถามว่าเอาพ่อวัยแปดสิบกว่าไปทิ้งเอาไว้ที่สำนักสงฆ์จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะ ลูกสาวบอกแบบนี้นะคะ
ลูกสาวบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้เอาพ่อไปทิ้ง
แต่พ่อเองแหละเป็นคนบอกว่าให้พาไปอยู่ที่สำนักสงฆ์นี้ได้ไหม
เพราะว่าเคยบวชที่นี่ เธอก็เลยพาไปส่ง
เธอบอกว่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อติดโควิดสิบเก้ามาจากไหน
พ่อเพิ่งมาอยู่กับเธอได้สามวันที่บ้านเช่าในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ในจ้างอู่แท็กซี่แถวตลิ่งชันกอทม พาพ่อมาส่งที่ลพบุรี
เธอเองก็รู้ว่าพ่อมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงเข้ม
ก็เลยให้พ่อกักตัวอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็แจ้งอสมให้มาตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า
แต่อสมไม่มา ก็เลยบอกว่าพ่อไม่ได้มาอยู่นานหรอก
แต่พ่ออาจจะอึดอัดที่อยู่บ้านต้องกักตัวอยู่ในบ้าน
พ่อก็เลยบอกลูกว่าไปส่งพ่อหน่อยได้ไหมที่สำนักสงฆ์
เธอก็เลยไปส่งที่นั่น แล้วพ่อก็บอกนะว่าอีก สามสี่ วัน เดี๋ยวมารับกลับมารับกลับด้วยนะ
บอกแบบนี้นะคะเธอบอกเธอไม่ได้ไปทิ้งนะคะ
พ่อเป็นคนให้ไปทิ้งไว้ที่สำนักสงฆ์เองพ่ออยากไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้เธอไปรับ
แต่ทีนี้เธอบอกว่าพอรู้ว่าพ่อติดโควิดสิบเก้าก็ตกใจมาก
ตัวเธอเองก็กลายเป็นว่าก็ต้องกักตัวเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องลุ้นว่าจะติดโควิด สิบเก้า จากพ่อหรือเปล่า
ขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้พาพ่อไปทิ้งขอยืนยันอีกทีว่าไม่รู้ว่าพ่อติดโควิดสิบเก้า
ถ้าอสมมาตรวจแล้วรู้ว่าพ่อติดก็พาพ่อไปรักษาตั้งแต่ต้นแล้วแต่อสมไม่มา
ตลอดเวลาที่พ่ออยู่ที่บ้านลบบุรีกับเธอเนี่ยพ่อไม่แสดงอาการอะไรเลยด้วยซ้ำ
ไปตรวจอะไรเถ้าแก่เขาก็ยืนยันว่าแกไม่ติดหรอกไม่ติดไม่ติดประมาณนี้เราก็เออไงอ๋อไม่ได้ทิ้งเลยค่ะพยานมีเยอะแยะ ไม่ได้ทิ้งเลยไม่เคยคิดจะทิ้งพ่อเลยคนมันก็ลงโซเชียลไปเกินไป เขาไปสั่งสักพักนึงก็คุยกับ
พ่อเออพ่ออยู่ได้นะอยู่ได้อยู่ได้อะไรประมาณนี้หลวงน้าก็บอกเออไม่ต้องห่วงหรอกแล้วแกพูดอีกแบบหนึ่งยังไงว่าเราทิ้งลูกมันไม่ใช่อะพยานก็มีเยอะแยะนะ อืม
นี่แหละค่ะลูกสาวยืนยันกับเราแบบนี้ค่ะ
คือคุณบอกว่าโอ้ไม่ได้ทิ้งหรอกเงินทองมีเยอะแยะเท่าแก่ก็บอกพ่อไม่ติดหรอก
แต่คุณเนี่ยแหกกฎแบบระเบิดระเบิดเลยนะฮะ
คือพ่อมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพเนี่ยแล้วบอกอสมไม่มาตรวจสักที
แต่คุณก็ต้องให้พ่อกักตัวก่อนนะใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องสิบสี่วันอะ
บอกว่าพ่อคงอยู่ที่บ้านกับเธอกักตัวแล้วอึดอัด
พ่ออยากไปอยู่ที่สำนักสงฆ์มากกว่าเธออ้างแบบนี้นะคะ
พาเขาข้ามจังหวัดจากลบบุรีมาโคราชอีก แล้วตัวเองก็โอ้โหสัมผัสกับพ่ออีกใกล้ชิดอีก
คือความจริงถ้าเกิดว่ารออสมแล้วอสมเขาไม่มาตรวจสักที
แต่คุณพ่อมาจากกรุงเทพก็ต้องให้คุณพ่อเนี่ยแยกกักตัวอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะแต่เธอบอกเธอก็อยู่ในบ้านกับคุณพ่อสามวัน
ซึ่งมันยังไม่ครบสิบสี่วันใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องสิบสี่วันในการกักตัว

ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายคนมีพระอีกหลายรูปที่จะต้องกักตัวไปด้วยไงคะ

ทีนี้ค่ะตัวคุณพ่อท่านนี้นะคะก็ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น
ส่วนลูกสาวก็ต้องกักตัวเพื่อดูอาการว่าติดโควิด สิบเก้า ด้วยไหม

ส่วนสำนักสงฆ์วัดป่าสวนธรรมสวัสดีตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานสาธารณสุขเข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ
ที่คุณพ่อไปนอนไปนั่งเล่นแล้วก็ที่ไปเข้าห้องน้ำก็หลายจุดเลย
ที่จะต้องมีการไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อส่วนพระสิทธิชัยท่านก็เลยกลายเป็นว่าไปช่วยอะเนาะ

คุณตาท่านติดโควิดนะฮะใครที่เจอเจอคุณตาเนี่ยยังไงต้องไปตรวจสอบหรือว่ากักตัวก่อนนะ